แต่เรื่องนี้ก็ต้องขยายความสวีทของคู่ณเดชน์ยายาค่ะ
เพราะว่าล่าสุดมีแฟนคลับแชร์ภาพนี้
เลย เด็กหยามเด็กหยามเออน่ารักอะ
คือไปเที่ยวด้วยกันสองคนไม่ใช่แค่เมืองนอกเลยนะคะ

จับมือจูงกันเพราะว่ากลัวจะโดนแบบข้ามถนนรถชน

สวีทจริงไม่เชื่อไปฟังน้องยายา

อืม
ไปหลายที่มากเลยค่ะ ใช่ค่ะแบบ
ได้ได้เป็นเด็กเมืองหนึ่งวัน
วันว่างชนกันน้อยค่ะ
ก็แบบ ภาระทั้งหมด
เตรียมของวันแม่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ค่ะ

ค่ะ

คะ อ๋อ ต้องประคองกัน

เพื่อความปลอดภัยมั้งคะหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน

ไม่ได้จับมือกันตลอดอะไรอย่างนี้ อืม อีก

มันเยอะไงในกรุงเทพก็ต้องเดินจับมือกันบ้างอะไรบ้าง